หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุรถเก๋งคันหนึ่งนะฮะ
ตกจากลานจอดรถห้างดังกลางเมืองหาดใหญ่
งขลานะครับล่าสุดก็มีการเร่งเข้าไปหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับว่าตกมาได้อย่างไรเพราะว่าเบื้องต้นนั้นมีผู้เสียชีวิตสองคนนะครับ จากกรณีอุบัติเหตุรถโตโยต้าวีออสสีดำตกจากลานจอดรถชั้น สาม เอ ของห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับทำให้นางสาวปัทมาพุทธศรีคนขับรถและนางสาวพรทิพย์บุญ
เป็นเพื่อนนั่งมาด้วยเสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ทั้งคู่อายุเท่ากันคือสามสิบห้าปี
เกิดเดือนเดียวกันด้วยแล้วก็ปีเดียวกันด้วยคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นเรื่องน่าแปลกใจเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ยังเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานชนรับประทานที่สิบหกสงขรา
เหมือนกันนะฮะเหตุเกิดเนี่ยเมื่อช่วงค่ำของวันนี้นะครับ
ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก้าวเข้าไปตรวจสอบลานจอดรถชั้น สาม เอ
เพื่อสรุปสาเหตุพบว่ารถเก่งคันนี้ไม่ได้จอดติดอยู่กับ
ล็อกที่อยู่ติดกับรั้วเหล็กนะครับแต่ว่าไปจอดอยู่ล็อกถัดไป
และเป็นการถอยหลังพุ่งชนรั้วเหล็กจนหลุดลงไปครับ
และรถนั้นก็ตกลงไปด้านล่างส่วนที่บริเวณจุดที่ตกนั้น
ยังเป็นยังมีการกั้นพื้นที่เป็นเขตของห้าม
กว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วเสร็จนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกกิติชัยสังถาวรเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่
เปิดเผยว่ายังไม่สามารถชี้ชัดถึงสาเหตุที่รถนั้นตกลงมาได้
แต่ว่ารักษณะของรถที่ตกลงไปนั้นเกิดจากคนขับตกใจ
จากการเร่งเครื่องยนต์ถอยหลังออกจากจุดจอดรถ
ซึ่งผลจากการตรวจสอบพบว่าเบรกมือนั้นยังคงค้างอยู่เลยนะครับ
จึงเป็นไปได้สองกรณีคือหนึ่งขณะเข้าเกียร์ถอยหลังรถมีอาการหนืด
คนขับเนี่ยเหยียบคันเร่งให้แรงขึ้นแล้วก็ตกใจควบคุมรถไม่ได้นะครับ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีคือคนขับพยายามดึงเบรกมือให้รถหยุด
ขณะที่รถเนี่ยถอยหลังก็ทำให้ตกลงไปนะครับ
ซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบหลักฐานแล้วก็สอบสวนพยานแวดล้อมเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับ